เป็นดาวสันโวสูงสุดในศึกพรีมลีกอังกฤษด้วย
เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ในปี สองพันเจ็ด
ตอนนั้นค่าเหนื่อยของเจมมี่วาดี้อยู่แค่ สามสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์
ซึ่งสามสิบปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพก็เลย
จากเล่นฟุตบอลแล้วทำโรงงานขาเทียมไปด้วย
และในที่สุดก็มาฉายแววกับทีมฟริตวูดทาวน์นะคะ
ทีมในคอนเฟอร์เนสลีกค่ะ
นัดยิงไปสามสิบเอ็ดประตูนะคะ
ก็พาทีมต้นสังกัดในตอนนั้นค่ะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกทู
พร้อมกับได้ตำแหน่งยอดเยี่ยมประจำลีกฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด
และจากฟอร์มยอดเยี่ยมที่ฟรีดบุตทาวน์เนี่ยแหละค่ะ
เลสเตอร์ซิตี้ก็เลยคนนี้น่าสนใจ
สุดท้ายก็เลยคว้าตัวมาร่วมทีมนะคะ
สัญญาตอนนั้นค่ะ สาม ปีค่าตัว หนึ่ง ล้านปอนด์
ซึ่งฤดูการที่สองของเลสเตอร์วาดี้ก็เริ่มฉายแววค่ะ
ปิดฤดูการ สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ทำไปทั้งหมด สิบหก ประตูด้วยกันนะคะ
ก็พาทีมจิ้งจอกสยามค่ะเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ซึ่งการพาทีมเลื่อนชั้นตอนนั้นก็ได้รับการต่อสัญญาออกไปอีก สี่ ปี
ส่วนฤดูการแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเจมี่วาร์ดี้นะคะ

ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่พาให้ทีมรอดจากการตกชั้นแบบบุดหวิดค่ะ
แต่ว่าในฤดูการนี้ สองพันสิบ
เจมี่วาดี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็เริ่มต้นฤดูกาล
ด้วยการได้รับโอกาสเรียกติดทีมชาติอังกฤษเมื่อเดือนเมษายน
แล้วก็ลงสนามเป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องพบกับไอแลนด์
และมาจนถึงตอนนี้นะคะเกมพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
เลสเตอร์ก็เซอร์ไพรส์ค่ะด้วยการ
ที่มีเจมมี่วาดี้นี่แหละเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่ ทำให้
ซันโวอยู่ในตอนนี้ทำไปแล้ว สิบแปด ประตูตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาค่ะ
และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะคะของเจมมี่วาดี้ก็คือ
การทำลายสถิติที่อยู่มาอย่างยาวนาน สิบสอง ปีของรุดฟานิสรอยค่ะ
ก็เป็นการทำสถิติประตูติดต่อกันในพิมพ์เลี้ยงอังกฤษสิบประตู

ส่วนของเจมมี่วาดี้นะคะทำ สิบสาม ประตูติดต่อกันใน สิบเอ็ด เกม

ค่ะจนนะคะแบรนด์มันฝรั่งทอด
ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเลสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือวอคเกอร์ค่ะ
ทำขนมขบเคี้ยวชื่อว่าวาดี้ซอสนะคะ
แล้วก็เอามาแจกให้กับแฟนเลสเตอร์ค่ะ